มาดูข่าวดราม่านี้กันต่อนะครับคุณผู้ชมครับค่ะ

อาบน้ำมนต์ปัดรังความเสริมสิริมงคล
และที่เราเห็นภาพของศรีกา

ทางวัดยอมยุติแล้วนะครับ
แต่ว่าเราไปดูภาพที่ต้นเรื่องกันก่อนครับ
สิทธิเท้าฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขา เถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมาย
นี่คือภาพขณะที่ท่านเจ้าวาดวัดกุดีประสิทธิ์นะครับ
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่วัดแล้วก็ได้ไปพูดคุยทำความเข้าใจ
กับพระครูประสิทธิ์ บุญญากรครับท่านเจ้าวาดวัดกุดีประสิทธิ์นะครับ
ก็ขอยุติการอาบน้ำมนต์แบบนี้นะฮะท่านเจ้าวาดก็ยินดีปรับปรุงแก้ไข
โดยจะยุติเลยนะพิธีอาบน้ำมนต์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เพื่อความสบายใจของพุทธศาสนิกชนแต่เรื่องของการเจิมรถ
เรื่องรถน้ำมนต์นะฮะนะครับถวายสังกฐานแล้วก็ทำบุญเสริมมงคลอะไรแบบนี้เนี่ย
ที่ไม่ขัดต่อหลักของพระพุทธศาสนาเนี่ย ท่านยังทำอยู่นะครับลองฟังหน่อยฮะ ครับ
จะไม่ให้ลด ถ้าขอลดจริงๆก็คงจะต้องเป็นฆราวาสมาลดให้
เพราะได้ตรวจสอบแล้วอะไรแล้วก็ไม่ให้รถ ไม่ให้ส่งมารถแล้ว ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องราวอย่างนี้ใหม่ มันมินเม่นะมองดูแล้วเกิดเดี๋ยวเจอสภาพอย่างนี้อีก